หลังจากมีเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไปเล่นน้ำแล้วก็ถูกฉลามกัดจนบาดเจ็บสาหัส
ก็ล่าสุดมีความร่วมมือจากหลายฝ่ายเหมือนกัน
ท่านผู้ว่าประจวบลงพื้นที่ไปที่หาดทรายน้อย
บอกว่าจะสั่งปิด ยี่สิบ วันในการติดตั้งทุ่นรวมทั้งตะข่ายด้วย
แล้วก็กำหนดหกมาตรการป้องกันต่างด้วยครับ
นายวัลลบสิงหาเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันธ์
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เลยวันนี้ไปดูความเรียบร้อยบริเวณชายหาดทรายน้อยบ้านเขาเต่านะฮะแล้วก็จากเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวถูกฉลามกัดแล้วก็ลงไปดูความเรียบ
โดยนายพันลบระบุว่าจะสั่งปิดหน้าหาดทรายน้อยยี่สิบวัน
เพื่อไปตรวจสอบพื้นที่ว่าจะมีการวางทุ่นลอยตรงไห
การทำตะข่ายตามแนวป้องกันพื้นที่เสี่ยงตรงไหน
พร้อมกำหนดหกมาตรการป้องกันฉลาม
ก็คือให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติติดป้าย
เตือนต่างให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
ภาษาคือไทยจีนแล้วก็อังกฤษนะครับ
แล้วก็ส่วนที่กำลังระหว่างฝ่ายปกครองของอำเภอ
เทศบาลเมืองหัวหินกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ศูนย์การทหารราบ
เฝ้าระวังแล้วก็ให้การช่วยเหลือกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
แล้วถามว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไร
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
นี่เลยตามหน้าจอ หก มาตรการป้องกันฉลามค่ะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำทะเลเนี่ย

เพื่อหลีกเลี่ยงแล้วก็เพื่อความปลอดภัย
นักท่องเที่ยวควรหลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าสีเหลือง
ส้มสีฉูดฉาดหรือสีสะท้อนแสง
แล้วก็สีที่มีลักษณะคล้ายกับเกล็ดปลา
นักท่องเที่ยวควรเล่นน้ำทะเลกันเป็นกลุ่ม
อย่าไปเล่นคนเดียวอย่าโชว์เดี่ยว
เพราะว่าจะเสี่ยงต่อการโจมตีของสัตว์ทะเลได้
นักท่องเที่ยวไม่ควรเล่นน้ำทะเลในบริเวณน้ำลึก
และห่างจากชายฝั่งมากจนเกินไป

เพราะว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุก็จะยากต่อการให้ความช่วยเหลือนั่นเอง
กว่าจะลงไปถึงมันก็ต้องใช้เวลานะครับ
ส่วนชนิดของปลาฉลามนายพันลบบอกว่า
จากบาดแผลของนักท่องเที่ยวที่ถูกปลาฉลามกัดเนี่ย

เนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์
แล้วก็ไม่ได้มีการทำประมงบริเวณนี้มานานนับสิบปี
จึงทำให้มีปลาขนาดเล็กซึ่งมันเป็นอาหารของฉลามเยอะ
และฉลามเองก็เข้าไปอาศัยอยู่บริเวณนี้จำนวนมากนะครับ
ทางด้านของรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระบุว่า
หลังประกาศปิดหาดทรายน้อยเนี่ย
ก็มีการเตรียมลงพื้นที่สำรวจอีกครั้งเพื่อเตรียมทำทุ่นลอยน้ำ
แล้วก็วางตะข่ายรอบทุ่นทำแนวเขตกั้นฉลามแมงกระพรุน
โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จใน ยี่สิบ วันตามกำหนดระยะเวลาที่ปิดหาดนะครับ